รอที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งตอนหกโมงเช้า
บนกันให้อุบเลยนะฮะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย
เมื่อเช้าคุณผู้ชมไปลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งนะฮะ
กับสิทธิ์ที่เขาเปิดใหม่ในเฟสสอง ห้าล้านคนได้หรือไม่
เอางี้ก่อนที่คุณผู้ชมจะส่งข้อความมาบอก

เพราะว่าหกโมงครึ่งดิฉันก็รอลงอยู่

ไปต่อไม่ได้แล้วแล้วทีนี้ลองกดใหม่
ปรากฏก็ไม่ได้อีก แล้วอันเก่ามันก็มาเด้งมาคุณ
เรา ก็ใช้อันเก่าไม่ได้แล้ว คือถูกต้องค่ะ
จนรอบสุดท้ายคือมันเต็มไปหมดแล้ว
รอบคุณก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ใช่ค่ะ
แม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของธนาคารกรุงไทย
เขาจะออกมายืนยันว่าเขาเตรียมระบบเทเลคอมแบบคู่ขนาน
แล้วก็ยังมีการพัฒนาระบบในการลงทะเบียนทางเว็บไซต์
รองรับผู้เข้าลงทะเบียนได้กว่า ห้าแสน คนต่อนาที
คือเมื่อวานธนาคารกรุงไทยเขาคอนเฟิร์มเรื่องนี้แล้ว
เขายืนยันความพร้อมเรื่องนี้แล้วนะในการลงทะเบียนรองรับผู้
ลงทะเบียน ห้าแสน คนต่อนาทีโอ้โหมันก็ถือว่าถ้าถ้าทำได้แบบนี้มันมีประสิทธิภาพ
ซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าขั้นตอนแรกท่านก็เข้าไปในเว็บไซต์
ท่านก็เข้าไปกรอกข้อมูลชื่อสกุลข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน
หมายเลขโทรศัพท์ที่มีการเปิดแอปเป๋าตังค์ไว้
กดยืนยันในการลงทะเบียนแล้วก็จะได้เข้าไปในแอปเป๋าตังค์
และท่านก็ไปยืนยันในแอปเป๋าตังค์อีกครั้ง

นี่เขาแชร์กันบอกโอ้โหรอนานกว่าสิบนาที
รอจนครบกำหนดเวลาคือสิบนาที
เขาเตือนกันมาบอกว่าอย่าเพิ่งไปกดใหม่แล้วก็อย่าเพิ่งกดรัว
คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปกดรัวไปกดซ้ำเนี่ย
มันจะยิ่งทำให้ช้าไปอีก
เราก็รอรอสิบนาทีรหัสไม่มาเราก็ต้องไปกดใหม่
พอกดใหม่รหัสเดิมมาเราเอารหัสเดิมมาใช้ไม่ได้
แล้วสิ แล้วทีนี้ก็ต้องรอรหัสใหม่ต่อไปอีกสิบนาที
บางคนรอสามครั้งอย่างคุณอารยาเกือบครึ่งชั่วโมง
รับรองไม่ทันคนอื่นเขาหรอกนะฮะ
อกจากนี้ในทวิตเตอร์ยังมีการพูดถึงค่ายมือถือค่ายหนึ่ง
พุ่งขึ้นติดเทรนด์เป็นอันดับต้น
จนทำให้พลาดการลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสสอง
พร้อมทั้งถามหาความรับผิดชอบว่าความผิดพลาดนี้
ค่ายมือถือจะรับผิดชอบอย่างไรนะครับ
คือถ้าธนาคารกรุงไทยเขาวางระบบของเว็บ
ระบบของแอปเป่าตังค์ดีขนาดไหน
ทีนี้ครับทางค่ายมือถือก็บอกเลยก็ได้เพราะว่าเขาแชร์กันเยอะเลย
ตั้งแต่ช่วงเช้าสักประมาณเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
โพสต์แล้วก็มีการทวิตข้อความบอกว่าขออภัย
อยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะนี่นะครับเป็นข้อความที่ทวิตออกมา
แต่ช่วงเจ็ดโมงยี่สิบนั้นเป็นช่วงพีค
พีคเลยที่คนไปลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง
แล้วก็จริงคุณแปดนาฬิกาหกนาที
โครงการคนละครึ่งเฟสสองที่เปิดสิทธิ์ห้าล้านสิทธิ์ เต็มครับ
คนไปลงทะเบียนเขาก็ตอบกลับมาว่า
ขณะนี้ยอดสิทธิ์คงเหลือศูนย์สิทธิ์
เขาลงไม่ได้เขาก็หงุดหงิดใจคุณนะ
ก็นี่ไงดิฉันก็ดิฉันก็เหมือนกัน
แล้วมันก็ขึ้นข้อความไม่สามารถลงทะเบียนได้
เนื่องจากสิทธิ์ของโครงการเต็มไปแล้วเต็มห้าล้านสิทธิ์ไปแล้ว
ใช่นะฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็คนโพสต์ลงในโลกโซเชียล
ก็บอกว่าไม่พอใจเลยถามหาความรับผิดชอบจากกรณีนี้
ทำให้ต้องเสียสิทธิ์ สามพันห้าร้อย บาท
คือสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสสองเนี่ย
แล้วก็ทำยังไงดีรับผิดชอบหน่อยไหม อะไรอย่างนี้นะครับ
สำหรับคนที่พลาดไปในเฟสสองก็แสดงความเสียใจด้วยนะ

มันลดภาระค่าครองชีพค่าใช้จ่ายของเราได้เยอะ
คือหลายคนรอคอยอย่างที่บอกว่าตื่นมา
คือเตรียมความพร้อมทั้งหมดเลยเพื่อที่จะลงทะเบียนตอนหกโมงเช้า
สำหรับคนที่เคยได้รับสิทธิ์จากเฟสหนึ่งไปแล้ว สิบ ล้านคนนะฮะ
ปรากฏว่าท่านต้องเข้าไปกดยืนยันในแอปเป๋าตังค์

เงินเพิ่มของท่านคือขออภัยคือห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ

ท่านได้รับสิทธิ์ในเฟสสองอีกห้าร้อยบาท
แต่ปรากฏว่าเข้าไปในแอปเป๋าตังค์คุณล่ม
บางคนบอกว่าเข้าไปในแอปได้
แต่พอไปกดยืนยันสิทธิ์ว่าท่านได้รับสิทธิ์ในเฟสหนึ่งแล้ว
ท่านมาต่อสิทธิ์เนี่ยปรากฏว่ากดเข้าไปเข้าไม่ได้ฮะ
กดยืนยันไม่ได้ฮะ แล้วจะทำอย่างไรกันดี
แต่ทีนี้ครับทางด้านของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เขาบอกว่าท่านที่เคยรับสิทธิ์ในเฟสหนึ่ง สิบล้านคน

คือไม่มีการกำหนดเวลาให้ท่านเข้าไปยืนยันในแอป
ทยอยเข้าไปแต่เมื่อท่านยืนยันแล้ว
ถึงจะได้รับสิทธิ์การใช้จ่ายอีกห้าร้อยบาท
แต่มันก็ไปเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมเหมือนกัน
ดังนั้นท่านยังมีเวลาครับไม่ต้องเข้าไปแบบว่าหนักหน่วง
ในช่วงเวลานี้ทยอยทยอยกันเข้าไปนะฮะ
ย้อนกลับมาสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส
รัฐบาลช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อวัน
สูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทตลอดระยะเวลาโครงการ
ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากแน่นอนครับ

ครั้งนี้จำกัดไว้ที่ ห้า ล้านสิทธิ์สำหรับเฟสสอง
หลังจากเปิดลงทะเบียนเวลาหกนาฬิกา
จริงเขาจะเปิดยาวไปถึงกี่ทุ่มนะห้าทุ่ม
ปรากฏว่าแค่แปดนาฬิกาหกนาทีสองชั่วโมงหกนาทีเท่านั้นนะฮะ
ล้านสิทธิ์เต็มเอียดเลยคุณ
บางคนเข้าไปกดตอนเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
อันนั้นคนเข้าไปลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์แล้วสามล้านห้า
ทีนี้เหลืออีกแค่ล้านห้าภายในอีกครึ่งชั่วโมงก็เต็มทันทีนะครับ
คนที่พลาดสิทธิ์คนละครึ่งทั้งเฟสหนึ่งเฟสสอง

ใช่คือมีอีกโครงการมีอีกโครงการหนึ่งไงคุณ
อย่างช็อปดีมีคืนจำได้ไหม
อันนี้มันไม่ต้องลงทะเบียนค่ะคุณผู้ชม

เงื่อนไขฟังดีนะคะเวลาที่คุณผู้ชมไปช้อปปิ้ง
คุณต้องไปเก็บเอกสารที่สำคัญเอามีอะไรบ้างล่ะ
เอกสารที่สำคัญก็จะมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ

อย่าทิ้งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องใช้เอกสารนี้
ในการขอลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้สูงสุด สามหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งสิทธิ์ในการลดหย่อนมันก็จะลดหลั่นกันไป
อัตราภาษีแต่ละระดับเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคล
อันนี้ฉันสมมุติให้ฟังถ้าเกิดว่าใครที่ได้รับเงินเดือน
มีเงินเดือนเดือนละสองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน
อันนี้ก็เท่ากับมีรายได้ สามแสน บาทต่อปี ถูกไหมคูณ สิบสอง
ถ้าเกิดว่าไปช็อปเต็มจำนวน สามหมื่น บาท
ก็จะมีสิทธิ์คืนภาษีสูงสุดหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อันนี้คุณผู้ชมต้องไปดูต้องดูฐานเงินเดือน

อันนี้ก็สำหรับบุคคลที่เสียภาษี
มันก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันกับโครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งส่วนใหญ่ก็ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไป
แล้วก็ร้านค้าโดยเฉพาะร้านค้าขนาดเล็กด้วยนะฮะ
ส่วนเวลา สิบสี่ นาฬิกาวันนี้
ทนายรณรงค์นะฮะแก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรม
โพสต์ออกมาในเฟซบุ๊กนะทนายคู่ใจ
บอกว่าเดี๋ยวช่วงประมาณสิบสี่นาฬิกา
จะไปที่สพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จะไปเข้าแจ้งความดำเนินคดี
กับบริษัทเครือข่ายมือถือกรณี
ไม่สามารถให้บริการสาธารณะในช่วงเช้าที่ผ่านมาได้
เพื่อลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้
ตอนนี้ก็เตรียมยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวผ่านไปยังกศธชด้วย
ให้ทางค่ายรับผิดชอบความเสียหายต่อผู้บริโภคด้วย
แล้วก็เห็นว่าจะมีประชาชนบางส่วนที่ใช้บริการของเครือข่าย
เขาจะไปพร้อมกับทนายบรณรงค์กันด้วยนะฮะ
คือหลายคนอยากเข้าร่วมโครงการนี้

อย่างน้อยต่อวัน๑๕๐บาท

แล้วก็รวมแล้วทั้งโครงการ สามพันห้าร้อย บาท
มันช่วยได้เยอะเลยในช่วงวิกฤตทั้งโควิด

ใช่ค่ะอันนี้คือสำหรับเราที่เป็นผู้บริโภคไงคุณ
นอกจากนั้นเนี่ยนะพ่อค้าแม่ค้า
เขาก็อยากที่จะไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเหมือนกัน

ค่อยมา แล้วก็มาดีด้วยค่ะ
ร้านรวงต่างพยายามโปรโมทเลย

เดินไปตามตลาดนัดต่างแล้วแม่ค้าตะโกนเรียกเลย
ร้านเรามีสิทธิ์คนละครึ่งเข้ามาจับจ่ายซื้อของได้เลย
ใช่ค่ะบางร้านก็ติดป้ายเอาไว้หน้าร้านเลย
โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ก็เลยแห่กันไปเข้าร่วมโครงการค่ะ
คือแม่ค้าพ่อค้าเขาก็ต้องไปลงทะเบียนด้วยเหมือนกัน

อืมนี่เป็นบรรยากาศนะคะที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
เป็นสถานที่รับสมัครผู้ประกอบการโอ้โหดูสิ
เจ้าหน้าที่ไม่เหงาเลยค่ะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมากันคึกคัก
พ่อค้าแม่ค้าหาเร่แผงลอยต่างเนี่ย
เอาเอกสารมาสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะคะ
พบว่ามีผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการ
มากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ราย แล้วแต่ละวันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เดินทางมาสมัครเข้าร่วมโครงการ
วันละเป็นร้อยกว่ารายเหมือนกันนะคะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับแม่ค้า
ที่ขายน้ำดื่มคือเป็นรถเข็นนะคะขายอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น
ก็คือคุณอารีหลากอบอกว่าหนึ่งในแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการ
เธอเป็นหนึ่งในแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง
ก็บอกว่าตั้งแต่เข้าร่วมโครงการเฟสแรกเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เชื่อไหมยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงปกติเดิมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ สองพัน บาท
แต่ยอดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาพอเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยเพิ่มมาอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีลูกค้ารายใหม่ๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทีนี้เธอก็บอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ
รู้สึกดีใจที่รัฐบาลเนี่ยต่อโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง
อันนี้เป็นแม่ค้าที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะคะ ส่วนทางด้านนักวิชาการคลังปฏิบัติการสำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น
คือนายสุจิตชุมชัยเนี่ยได้เปิดเผยตัวเลขโครงการคนละครึ่งของขอนแก่นค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เริ่มโครงการมาก็คือ ยี่สิบสาม ตุลาคม จนถึงเมื่อวานนี้ สิบห้า ธันวาคมนะคะ
ชาวขอนแก่นเนี่ยไปใช้จ่ายเงินผ่านโครงการคนละครึ่ง คิดเป็น เจ็ดร้อยสามสิบสามจุดเก้า ล้านบาท
โอ้ก็เป็นร้อยละ หนึ่งจุดแปด ของประเทศนะคะ แล้วก็มีร้านค้ามาเข้าร่วมโครงการเนี่ย
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบหก ร้านค้า แล้วยิ่งช่วงปลายเดือนพฤศจิกาต้นเดือนธันวาเนี่ย
ที่ขอนแก่นเขาก็มีการจัดงานไงเป็นเทศกาลไหมนานาชาติ
ประเพณีผูกเสี่ยวแล้วก็งานกาชาติประจำปีหกสาม
เขาจัดกัน สิบสอง วัน คุณผู้ชมตลอด สิบสอง วันเนี่ยนะ
ยอดการใช้จ่ายผ่านโครงการเนี่ยวันละเฉลี่ยนะ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท
ก็ส่วนใหญ่มาจับจ่ายซื้ออาหารเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมมันก็ช่วยเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ
แล้วก็มีตัวเลขทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นด้วยคนก็ไปจับจ่ายมากขึ้น
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะนะฮะบอกว่าโอ้ทำไมระบบมาล่มมาเสียกันวันนี้ตอนนี้นะฮะ
ท่านบอกว่าแทนที่จะแจกทุกคนต้องมาลงทะเบียนกันนะครับ
นี่คุณผู้ชมในเฟซแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
บอกว่าคนลงทะเบียนไม่ได้นี่ผิดอะไร ผิดอะไรถึงไม่ได้ สามพันห้าร้อย บาทจากรัฐบาลบ้างนะฮะ
ท่านบอกว่าลงตั้งแต่หกโมงเช้าก็ขึ้นข้อความกรุณารอสักครู่สุดท้ายไปไปมาไม่ได้นะฮะ
ท่านบอกว่าเก็บภาษีทุกคนแต่พอมีสวัสดิการเอาได้บางคนนะฮะ
คุณผู้ชมโอ้ยกลับมาตอนนี้มันไม่ทันแล้วเดี๋ยวฟังฟังก่อนใจเย็นนะฮะ
ประโยคสุดท้ายประโยคสำคัญคุณอาริยาอ่านดังให้คุณผู้ชมฟังหน่อยฮะ

นี่ไงยังไงล่ะมันกลายมาเป็นคำถาม
เพราะว่าดิฉันก็เอาจริงดิฉันก็เป็นลูกค้าดิฉันก็เป็นผู้ใช้บริการ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่าการที่จะชดเชยแบบนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหน
จะเป็นเรื่องค่าโทรเหรอหรือยังไง